มันก็เนี่ยวัยรุ่นยกพวกตีกันนะคะ
ในคลิปเนี่ยมีคนเขาบังเอิญผ่านไปแถวแถวถนนพุทธมนตรสายสี่
แล้วเห็นว่ามีคนยกพวกตีกันอยู่ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แล้วเราส่งคุณภูริพัฒนบุญนินทีมข่าวของเรา

นี่ค่ะคุณผู้ชมตามคลิปนี้นะคะ ครับ อาจจะไกลหน่อยแต่พอสังเกตเห็นได้ว่าวัยรุ่น
คุณผู้ชมได้ดูไปได้ยินเสียงตุ้มคล้ายเสียงระเบิดแบบนี้นะคะครับแล้วเนี่ยค่ะคือรถเขาวิ่งไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ริมถนนพุทธมณฑลสายสี่มุ่งหน้าจังหวัดสมุทรสาครสองทุ่มเมื่อวานนี้นะคะ
ตรงนั้นเนี่ยจุดที่เขาเนี่ยไล่ตีกันเนี่ยจุดเดียวกันเลยนะคะ

มันก็ไม่ได้มีบ้านเรือนคน
ไม่มีกล้องวงจรปิดที่จะบันทึกเหตุการณ์อะไร
เงียบแบบนี้ก็คือมันเป็นเส้นที่ถนนแบบรถวิ่งเร็วอยู่แล้ว
สองข้างทางก็ไม่ได้มีบ้านคนเป็นโล่งแบบนี้ค่ะ
ไปคุยกับร้านขายของที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนะคะ

ที่ร้านเขาบอกว่าอ๋อถนนเส้นนี้วัยรุ่นตีกันประจำ
ก็เลยคาดว่าเป็นกลุ่มนักเรียนช่างที่อยู่แถวนี้
ที่ร้านเขาบอกพวกนี้มันน่ากลัวนะมีทั้งปืนมีทั้งมีด

เมื่อก่อนจะมีฟ่างระเบิดกันตรงนู้นนะฮะตุมตามหน่อยแล้วก็ด้านโน้น
มีอยู่สองจุดแต่ตรงนี้ไม่เคยมีแต่นี่เพิ่งจะมีที่ว่าเดินมาตีกัน
ทุกครั้งเนี่ยจะขับมอไซค์ ไล่กัน
คุณภูริพัฒน์นะคะก็ไปคุยกับคนที่ถ่ายคลิปค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนกำลังจะกลับบ้านกับแฟน
ขับรถผ่านถนนพุทธมนตรสายสี่เห็นรถจักรยานยนต์จอดอยู่เยอะเลยนะคะ
พอขับไปเรื่อยเห็นกลุ่มวัยรุ่นกำลังไล่ตีกัน
มีทั้งไม้มีทั้งมีดไล่กันอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะ
เสียงดังมาก แล้วก็มีเสียงระเบิดด้วยนะคะ ครับ
พอมีเสียงระเบิดปุ๊บเนี่ยเหมือนกับทั้งสองกลุ่มก็วิ่งแยกย้ายกันหนี
เขาน่าจะเล่นกันก่อนหน้าที่หนูไปอีก
เพราะว่าตอนนั้นหนูเห็นแล้วเห็นแบบว่าฟันกันแล้วก็น่าจะเยอะค่ะ
อีกฝั่งนึงน่าจะเยอะฝั่งที่เขาวิ่งน่าจะเยอะประมาณสิบคน ประมาณนี้ค่ะ
ฝั่งคนที่เยอะเนี่ยวิ่งหนีฝั่งคนน้อยด้วย

เมื่อวานเป็นยังไงบ้างอะ ก็
ก็น่าจะฟันกันพอฟันกันแล้วอีกฝั่งนึงน่าจะปลาระเบิด
ในคลิปน่าจะเฟี่ยงก้อนหินก่อนหรือเปล่า
แล้วพอทีนี้หนูไปถ่ายฝั่งที่เขาวิ่ง

ตกใจ ตกใจเฉย
กลัวแต่ตอนที่ว่าเขาฟัน
คือตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะคะ
ว่าทั้งสองกลุ่มที่เห็นในคลิปเนี่ย

แต่ทีมข่าวของเราก็ไปถามที่
ตำรวจก็บอกว่าก็ยังไม่มีใครมาแจ้งความอะไร

ชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาก็เลยบอกว่า

มันน่ากลัวนะคะแล้วเนี่ยวิ่งไล่กันแบบเนี้ย

มันวิ่งไล่กันริมถนนแบบนี้นะ ถ้าสิบล้อเบรกแตกมาสักคัน เอางั้นเลยเหรอ อ๋อ อืม เป็นห่วงสิบล้อ มันจะเกิดอุบัติเหตุ ไอ้พวกนี้

ฮะก็ไม่รู้ไม่รู้จะยังไงอะ จะไปทำอะไรมัน
ได้มันก็มันจะตีรันฟันแทงกันตรงไหนมันก็นึกจะเจอตรงไหนมันก็ใส่กันตรงนั้นอะ
แล้วมีข่าวแบบนี้ตลอดเลยบ่อยมาก ครับ